ว่าจบความสัมพันธ์ห้าปีเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับคุณปูปายาแล้วก็คุณโน้ตวิเศษนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวค่ะบอกเลยว่าเวลาเลิกกันเนี่ย
ก็ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลไม่ดีนี่เนาะ

แล้วก็ที่สำคัญไม่มีมือที่สามค่ะ

ล่าสุดนางเอกสาวหุ่นแซ่บปูปรายาก็ได้ออกมาเปิดใจด้วยตัวเอง
โดยยอมรับว่าตัดสินใจยุติความสัมพันธ์
ในสถานะแฟนกับอดีตหวานใจโน้ตวิเศษ
ด้วยเหตุผลส่วนตัวที่ดีของทั้งสองฝ่าย

และไม่เสียดายเวลากว่า ห้า ปีที่ศึกษาดูใจกันมา
เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่มีแต่ความสุข

และมั่นใจในการตัดสินใจครั้งนี้ว่าเป็นสิ่งที่ดี
และยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหามือที่สามอย่างแน่นอน
ทางด้านของตัวเธอเองหรืออดีตหวานใจเองก็ตาม
ส่วนความสัมพันธ์ของทั้งสองครอบครัวก็ยังคงดีเหมือนเดิม
และแม่ของสาวปูก็ไม่ได้ใช้ถ้อยคำรุนแรงว่ากล่าว

ทั้งนี้นางเอกสาวขอชี้แจงกรณี
หลายคนจับตามองเรื่องตำแหน่งสะพ้ายเล็ก

ว่าอาจจะเกิดจากความคาดหวังของทุกคน
ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องนี้มากนัก
ก่อนจะทิ้งท้ายให้กับบทสรุปของความสัมพันธ์ในครั้งนี้
ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไปค่ะ
ขอลดสถานะจากแฟนเป็นเพื่อนค่ะ
ก็จริงเป็นการตัดสินใจของเราทั้งคู่
ที่เวลาผ่านมาสักพักนึงแล้วเราก็รู้สึกว่า

อยากจะถอยหลังแล้วก็สะท้อนกลับมา
มองตัวเองและความรู้สึกตัวเองว่าเราต้องการอะไร

แต่ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเหมือนกัน

โอเคค่ะก็จริงคุณโน๊ตเขาก็มีเพื่อนผู้หญิงเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ปูก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาเป็นคนดีค่ะ
อย่าเชื่อมโยงเขาไปเลยให้เขาดูไม่ดี
จริงปูรู้สึกเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง
อยากท้ายแล้วถึงอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นในอนาคต

แล้ว ปูอยากเห็นเขาได้ดีอยากเห็นเขามีชีวิตที่ดี

คือว่าแม่จริงก็รักพี่โน๊ตนะคะ
พ่อแม่ปูไม่ค่อยยุ่งเรื่องชีวิตส่วนตัวปูเท่าไหร่ค่ะ

แต่ว่าสำหรับปูปูปูอายุเท่านี้เองนะ
คือก็โตแต่ก็มันมีอะไรอีกข้างหน้
ที่ปูยังรู้สึกว่าปูยัง ตื่นเต้นด้วย
และมีความสุขที่มันจะเกิดขึ้น
เลยถามว่าซีเรียสไหม
ไม่ค่ะชีวิตมักจะมีการเปลี่ยนแปลง
แต่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้มักจะเป็นเรื่องแย่เสมอค่ะ